ไปดูเหตุที่จังหวัดยะโสธรกันบ้างนะคะ ก็มีหนุ่มวัยรุ่นเลือดร้อนออกมาซื้อของ
หลังจากที่ตั้งวงเล่านะคะดื่มอยู่กับเพื่อน
แล้วไปพบรุ่นพี่ตะโกนถามว่าทำไมท่อดัง
จากนั้นชักมีดแทงอกของรุ่นพี่จนถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ

กลางดึกวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเป็นคืนสุดท้ายที่นางสาวทิพย์สุดาทองขาวหรือทิพย์อยู่กับนายจิรพลจันเรืองหรือออสวัย ยี่สิบหก ปี สามีที่สิ้นใจในอ้อมกอดเธอ
หลังถูกนายโจ้เยาวชนวัย สิบเจ็ด ปี วัยรุ่นในหมู่บ้านเดียวกันก่อเหตุใช้มีดแทงที่อกซ้าย
คมมีดตัดขั้วหัวใจเสียชีวิตริมถนนวารีราชเดช ตำบลทุ่งแต้ อำเภอเมืองยโสธร
ทิพย์เล่าย้อนเหตุการณ์ที่ยังคงสะเทือนใจว่าก่อนเกิดเหตุขณะเธอกับสามีกำลังจะวนรถกลับบ้าน
นายโจ้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านเบิ้ลเครื่องท่อเสียงดังสามีจึงตะโกนถามแต่นายโจ้กลับตอบโต้ด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ
แล้วเดินมาผลักอกก่อนชกต่อยกับสามี ซึ่งสามีเธอพยายามถอยหนีแต่นายโจ้ไปหยิบมีดที่รถมาไล่ฟันสามีจนแขนทั้งสองข้างเต็มไปด้วยรอยมีดฟัน
แทงเข้าที่อกซ้ายจนสามีล้มทั้งยืน
แต่ยังไม่หนำใจนายโจ้ยังตามมากระทืบหน้าสามีอีก
ก่อนขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
ภรรยาของผู้เสียชีวิตยืนยันค่ะว่านายโจ้
เยาวชนวัยสิบเจ็ดปีเป็นผู้ที่เริ่มก่อน
ซึ่งสามีของเธอสอบถามแค่ว่าทำไมท่อถึงเสียงดัง
แต่นายโจ้ทำท่าทีไม่พอใจก่อนที่จะเดินเข้ามาในลักษณะมึนเมา
ผลักอกสามีของเธอและไล่จ้วงแทงมาถึงจุดนี้
ซึ่งสามีของเธอก็ล้มลงและเสียชีวิต
ซึ่งถ้าหากมองจากจุดนี้แล้วไปอีกไม่กี่ร้อยเมตร
กับสามีก็จะเดินทางถึงบ้านอยู่แล้ว
ไม่เคยมีเรื่องกันค่ะก็คือแบบรู้จักกันอย่างนี้
แต่ก็ไม่น่าแบบถึงแบบเอามีดอะไรมาแทงกันอย่างนี้ก็แค่ถามเฉยอะค่ะ
เขาเมาแล้วก็ไม่กลัวอะไรก็คือจะเอาอย่างเดียวอย่างนี้ค่ะ
แบบเหมือนจะแบบจะเอาให้ตายอะไรอย่างนี้ค่ะ
แบบทำอย่างเดียวขนาดแทงเขายังแบบยังมาแบบเตะซ้ำต่ออะค่ะ
ขณะที่นางทองศูนย์จันเรืองแม่ของผู้ตายยังทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียลูกชายไป
ใจแม่เกือบสลายตอนนี้แม่ทำได้เพียงนั่งจุดธูปเคาะลงเรียกลูกชายกินข้าว
รวมถึงกิจการร้านอาหารที่ลูกชายเพิ่งเปิดได้ไม่ถึงหนึ่งเดือนต้องหยุดกิจการไป
รับว่าสงสารหลานทั้งสองคนที่ต้องกำพาพ่อ

ยิ่งทำให้ผู้เป็นแม่ทำใจไม่ได้ ด้านแม่ของนายโจ้ให้ข้อมูลแย้ง บอกว่าลูกชายถูกแทงก่อน แต่ผู้ตายแทงไม่เข้า ลูกชายจึงต้องป้องกันตัว ไม่ได้ต้องการแทงจนถึงชีวิต ยอมรับว่าลูกชายเคยเสพยามาก่อน

ส่วนมีดที่เก็บไว้ในรถนั้นเป็นมีดที่เอาไว้ใช้ในยามจำเป็น โจ้บ่ฮู้ว่าอันอ้ายสิเฮ็ดจังซี่กับโจ้มันก็ไปหามันก็เอิ้นไปมันก็ลงไปดีๆเด้ ลงไปก็ถามเฮ็ดทำก็ใส่เลยลงทางหายเลย ใส่บักโจ้ก่อน โจ้มันว่าน่ะมันบอกให้แม่ฟังก็มาบอกพ่อฟังอยู่นี่ล่ะ
มันก็ว่ามันไม่ได้เจตนา มันไม่ได้เจตนามันไม่ได้ตั้งใจ คนเฮาเนาะมันก็ต้องป้องกันตัวทุกคนแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ เขาตีมันก่อนเขารุมมันก่อนคนเฮาต้องป้องกันตัวได้

คือฆ่าผู้อื่นและพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ

นายโจ้สารภาพว่ามาจากการตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนจนมึนเมา

โดยตำรวจส่งตัวไปฝากค้างที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดยโสธรแล้ว
สุชาดาสิริคงข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน